ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกกันหน่อยนะคะ
คือเรานำเสนอในหลายแง่หลายมุมเรื่องคดีเราก็ตามอยู่
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีความคืบหน้า
เราก็เลยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลในบ้านกอก
โดยเฉพาะที่มีชื่อเสียงอยู่ตอนนี้ก็คือลุงพลกับป้าแตนนะคะ
ก่อนหน้านี้บอกว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์รถ
แต่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าเป็นยี่ห้อไหนเรารออยู่
คือเครื่องดื่มของคุณปิ๋มซีโฟ
อันนั้นค่าตัว เจ็ดหลักนะเจ็ดหลัก ล้านหนึ่ง

หลักนะว่าไม่ได้นะ
ทางไปพร้อมกับทีมงานของคณะหมอลำนะฮะมีการยกขบวนกันไปคล้ายกับขบวนแห่ขันหมาก
ไปขอใครหรือยังไง ยกขบวนขันหมากไปครับฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนาน
เขาบอกว่าต้องการมาสู่ขอลุงพลให้ไปเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาเพื่อสุขภาพ
ให้ค่าตัวหลักล้านนะครับคุณผู้ชม หลักล้านนะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะ
ก็คือเจ็ดกันยายนไปถึงแปดมีนาคมปีหน้าเลย
ก็มีการถ่ายวีดีโอโฆษณาความยาวสามนาทีเพื่อโปรโมทสินค้าด้วย
ค่าตัวลุงพลในสัญญาระบุว่าหนึ่งล้านบาท
แต่หากขายสินค้าได้หนึ่งล้านกล่องในหกเดือน
คุณลุงพลจะได้เพิ่มอีกหนึ่งล้านบาท

ก่อนจะถึงวันเซ็นสัญญาจริงนะฮะคุณปิ่มก็นำเงินไปให้กับลุงพลก่อน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
หลังเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยตอนถ่ายโปรโมทเนี่ยจะให้เพิ่มอีกหนึ่งแสนบาท
แล้ววันแถลงข่าวก็ให้ไป ห้าหมื่น บาท
รวมแล้วตอนนี้ลุงพลได้ไปแล้วเนี่ยนะฮะสามแสน
โดยบอกว่าเงินส่วนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสัญญาหนึ่งล้านนะ

แต่นี่คือให้เบี้ยใบ้รายทางมันให้ตามขั้นตอนอยู่แล้ว
ให้ไปแล้วสามแสนนะฮะโอ้โหเยอะนะนะฮะ
ทีนี้ถามลุงพลลุงพลกลัวไหมล่ะ

ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้กลัวว่าจะมีกระแสตีกลับกับเรื่องของการรับงานหรอก
ว่ามันไม่เหมาะสมเพราะเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจ

ตัวเนี่ยเราได้คุยกันตามสัญญาเดี๋ยวทางน้องไอซ์
ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเซ็นสัญญาในในค่าตัวที่เราตกลงกันนะคะแต่ส่วนเงื่อนไขต่อไปเนี่ยก็คือจะจะมีในส่วนของลุงพลเราจะแปลงโฉมลุงพลนะคะเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะ
ขออนุญาตบอกเล่า เก้าสิบ ต่อไป ถ้าเราขายได้ หนึ่ง ล้านกล่อง เราจะมอบเงินเป็นของขวัญ
ให้กับลุงพลหนึ่งล้านบาทและเราจะแห่ขันหมากแห่เงิน
หนึ่งล้านบาทมาให้ลุงพลอีกรอบค่ะ ทำไมถึงเลือก
ก็เพราะลุงพลมีกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็
เป็นที่รู้จัก ใครก็ไม่

สิข้างนอกมาหาได้ทุกวันปิ๋มซีโฟยังไม่มีใครไปหาที่บ้านเลยนี่ลุงพลนี่ป้าแตนอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีใจครับที่เป็นผลิต
วันแรกที่เข้ามา ลุงพลป้าแตนเนาะ ก็ อืม ครับ ครับ และพูด ตรงๆด้วย กังวลกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆไหมครับลุง ไม่ไม่ครับ

มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมาให้กำลังใจ
ไม่ได้มาทำอะไรที่แบบนอกเหนือจาก

ครับก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจครับ